เราอะ เมื่อวานเราบูบี้เขาไว้บอก ห้าร้อยก็ปล่อยแล้ว

วันนี้ถ้าเขาจะปล่อยเขาปล่อยร้อยล้านบาทครับดอม
มีคนมาขอซื้อ ตะลึงคนขอซื้อเหล็กไหลราคาพุ่งร้อยล้าน
โอ้โห ใครจะไปคิดคะเนี่ยนี่เป็นหินนะเป็นหินก่อนนะ
ข้างในเห็นไหมแร่ดำเชื่อกันว่านั่นคือเหล็กไหล
นี่คือรังเหล็กไหลคนที่มาขอซื้อร้อยล้านบอกว่าไม่เคยเจอ
เป็นเซียนเหล็กไหลค่ะเฮ้ยเขาไม่ได้โม้นะเขาเขาขอซื้อจริง
เนี่ยคุณผู้ชม เมื่อวานนี้เรานำเสนอเหล็กไหลเนี่ย
เหล็กไหลในหินเนี่ย ของพี่รินใช่ ของพี่รินเขาใช่ไหม
เนี่ยก้อนหินก้อนนี้หนักสักประมาณห้ากิโลกรัมนะคะ
แล้วด้านในมีลักษณะคล้ายแร่สีดำมันวาวเห็นป่ะ
พิรินรักวงเป็นชาวบ้านที่อำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่ค่ะนะคุณผู้ชม
เป็นเจ้าของหินก้อนนี้แหละค่ะบอกว่าหลังจากที่มีคนเสนอขอซื้อเมื่อวานนี้
ที่ดอมบอกห้าร้อยก็ไปแล้วอะเมื่อวานมีคนขอซื้อห้าหมื่น
ไม่ขายปรากฏว่าเซียนเหล็กไหลพอรู้ข่าวเดินทางมาหาถึงที่บ้านเลยค่ะ
เสนอขอซื้อให้ราคาสูงร้อยล้านร้อยล้านแต่มีเงื่อนไขนะ
ขอเอาไปพิสูจน์ตามขั้นตอนคือลองเผาไฟหรือว่าใช้ไฟลนก่อน
แต่พี่รินบอกว่าไม่อนุญาตเพราะว่าตั้งใจจะเก็บรักษาหินก้อนนี้ไว้
เพราะเชื่อว่านี่คือก้อนหินศักดิ์สิทธิ์นะคะ
เบื้องต้นค่ะคุณผู้ชมคนที่มาขอซื้อส่วนใหญ่ต่างก็บอกว่า
ก้อนนี้เป็นรังเหล็กไหลที่ไม่เคยเจอมาก่อน
ขณะที่บรรดาเซียนเหล็กไหลก็เชื่อว่าเป็นเหล็กไหลของแท้นะ
บรรดาเซียนเหล็กไหลอะพี่เบิร์ตเขาเชื่อว่านี่คือเหล็กไหลของแท้
เรียกกันว่าเหล็กไหลงอก ต้องถามใครอะถ้ามาเบอร์นี้แล้วอะอาจารย์ออสไหม
พี่ลินต้องทำใจดีนะฟังอาจารย์ออส
ใช่ อาจารย์ออสแนะนำแบบนี้พี่เบิร์ตดอมบอกว่าให้ส่งมาตรวจเพื่อความแน่ใจว่า
หินก้อนนี้ มีแร่ธาตุอะไรกันแน่เบื้องต้นเนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นแร่ธาตุในกลุ่มจีโอด
ส่วนใหญ่ พบ เจอใน หินปูน แล้วก็หินภูเขาไฟพบได้มากในจังหวัด ลพบุรี นะคะถ้าเรา ดูทาง กายภาพเนี่ย มันทำได้แร่กลุ่มซิลิ ครับ
ก่อนหน้านี้คุณรินเนี่ยเคยเล่าบอกว่าอันนี้เป็นมุมความเชื่อแล้วนะ
เขาเคยฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนะ นุ่งขาวห่มขาวแล้วก็บอกว่าเขาเป็นคนเฝ้าสมบัติ
ผู้หญิงคนนั้นบอกว่าเธอเป็นคนเฝ้าสมบัติตอนนี้จะกลับไปสวรรค์ก็เลย
อยากให้ไปนำสิ่งของบางอย่างบนควนเขี้ยมภายในสวนปาล์มน้ำมันเนี่ยนะคะ
แล้วก็เช้าวันถัดมาเนี่ยก็คือเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ตัวพี่รินเองก็ไปเจอก้อนหินแปลกอยู่ข้างกับต่อต้นเขี้ยม
ซึ่งเป็นจุดที่ชาวบ้านเชื่อว่านี่คือความศักดิ์สิทธิ์

เขาก็เลยเอาก้อนหินก้อนนี้กลับบ้าน
พอมาทุบออกดูโอ้แม่เจ้าโอ้แม่เจ้า
เชื่อว่าสีดำมันวาวนั่นคือเหล็กไหลค่ะ
เหล็กไหลแล้วตอนนี้ราคาไหลด้วยนะคะจาก

จริงหรือเปล่าพี่ลินพี่ลินเอาส่งไปตรวจหน่อย
แบบที่อาจารย์ออสบอกเห็นบอกว่ามันเจอได้ในหินปูนกับหินภูเขาไฟ
แล้วพบได้มากในลบบุรีแสดงว่าอาจจะไม่ได้มีแค่นี้

เออใช่เพราะมันอยู่ข้างใน